คุณผู้ชมเคยเจอคนโพสต์ขายของออนไลน์อะไรที่รู้สึกว่าแบบโหมันแปลกสุดหรือมันพีคสุดบ้างไหมคะ?

โพสต์ขายของออนไลน์แล้วก็ทดลองการใช้งานให้ดูด้วย

มันคืออาวุธสงครามเนาะค่ะ คือต่อไม่ใช่

นี่ค่ะตำรวจชุดสืบสวนในพื้นที่นะคะ

เห็นคลิปปุ๊บลงปั๊บเลย

เขาเป็นชาวตำบลหนองป่าก่ออำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงราย ครับ

แล้วผมก็จะมาขายต่อในเขตอำเภอเชียงแสน

คือจริงต้องบอกแบบนี้นะคะว่าเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ตำรวจสอบสวนกลางแล้วก็หน่วยงานข่าวกรองทหารเขาสืบทราบมาว่า
จะมีคนเอาอาวุธปืนสงครามมาขายในพื้นที่ชายแดนอำเภอเชียงแสน
ก็เลยร่วมกันกับตำรวจชุดสืบสวนแกะรอยแล้วก็หาข่าว
และวางแผนจับกลุ่มติดต่อล่อซื้อ นัดหมายส่งมอบกันที่ท้ายหมู่บ้านป่าสักหางเวียง วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา แล้วพอ
ถึงเวลานัดหมายมีนายเสกสรรคนนี้แหละขี่บิ๊กไบท์เอากล่องพัสดุมาส่ง

แต่ว่านายเสกสรรคนนี้ไหวตัวทัน

ตำรวจก็พยายามแกะรอยจากกล้องวงจรปิด
จนสุดท้ายเนี่ยมาจับได้คือ
หน้าบ้านแม่เขาค่ะในพื้นที่หนองปาก่อ
ที่ดอยหลวงจังหวัดเชียงรายนี่แหละ
ก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อยนะคะ

ก็คือจะบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการมันไม่ได้นะ

ขายปืนแล้วไปโพสต์ขายอย่างนี้ คุณก็ถ้าเกิดจะขายทั้งนี้ แล้วยิง โชว์อะเออ